แต่ก็คือแบบฉันต้องไม่เป็นไรอะไรอย่างนี้
คือโชคดีที่ขาไม่พลิกไม่อะไรด้วย

ใช่ก็เลยผ่านไปได้บุดหวิด
อะไรนะคะ ไม่มีค่ะ

มีแผลอะไรเลยค่ะ ตอนนั้นตกใจมีเสียงอุทานอะไร
ไม่มีหรอกไม่มีหรอก

ค่ะก็มันไม่ได้ล้มมากมายถ้าล้มก็อาจจะแบบ

จะตกใจมีแบบหน้าเวออะไรอย่างนี้ค่ะ

ก็มีค่ะก็มีทีมงานก็มาขอโทษอะไรอย่างนี้ค่ะ

คนละคนอะ ก็เราเราก็รู้สึกว่าเออโชคดีไม่เป็นขนาดพี่เจนนี่

มันก็เป็นอะไรที่แบบอุบัติเหตุไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นหรอก
อันนั้นน่ากลัวแต่กลับก็ไม่มีอะไร
รู้สึกดีค่ะได้ทำอะไรอย่างนั้น
อาจจะอินอยู่ในบทหรือเปล่า

ไม่ค่ะไม่แต่ก็ไหว้พระอะไรอย่างนี้นิดหน่อย

แต่อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ
ก็จะถามว่าเป็นไงเจ็บเจ็บหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ขอบคุณที่เป็นห่วงค่ะ
ทุกคนไหว้ค่ะเขาก็จะมีตั้งโต๊ะเหมือนแบบไหว้จุดทูป
แต่จริงๆว่าพอมันเกิดเหตุการณ์นั้นได้คุยกับณเดชน์กับเคนไหมว่าแบบเฮ้ยตกใจ
ก็ตอนวิ่งกลับมาก็แบบ
แย้งกันนิดหน่อย แต่ก็หลังจากนั้นก็ไม่ได้อะไร
เพราะเราก็แค่ถามหาสาเหตุว่ามันเกิดจากอะไร
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หลายคนชมสองหนุ่มว่าแบบช่วยดึงแต้วอะไรอย่างเงี้ย ใช่
ขอบคุณมากที่แบบดึงขึ้นมา

ใช่ก็พอขากลับก็ประคองกลับเลย
ดูแก่มาก ถามถึงพี่แดง

ทำงานด้วยกันมันเรียกว่าหลายเรื่องมากเขา

เหมือนพี่แดงมาถูกชะตากับเราอยากจะขอเป็นลูกเลยด้วยซ้ำ
อันนั้นคือเป็นอะไรที่เหมือนพูดไปตั้งนานแล้วพูดกับแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็
พี่แดงก็คงแบบว่าเอ็นดูอะไรอย่างนี้ค่ะ
เขาพูดมาแบบนี้กลัวกระแสการเป็นเด็กเส้นของเรามันกลับมาอีกไหมแต้ว อืม เออ อุ๊ยถ้า
ถ้าดูจากงานพี่แดงแต่ว่าหลายคนคงรู้ว่าไม่มีคำว่าเด็กเส้น
เพราะว่า มาตรฐานก็คงอยู่ที่ การจะแคสแต่ละอันคงเป็นเรื่องของความเหมาะสมมากกว่า
คงไม่มีอะไรที่เป็นเด็กเส้นเพราะว่าพี่แดงเขาก็คิดถึงผลงานอยู่แล้ว
อยากให้งานแต่ละอย่างออกมาถูกใจคนดูถูกใจบทประพันธ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ยังไม่มีค่ะ แต่ว่าหวังว่าก็คงจะได้กลับมาอีก
เพราะว่าเป็นทีมงานที่เรารู้สึกว่าทำงานแล้วเราสนุกเพราะพอเหมือนเหมือนกับยิ่งทำงานหลายๆเรื่อง
ก็เหมือนเข้าขากันมากขึ้นรู้ว่าคิดอะไรอยากได้อะไรอะไรอย่างนี้

ไม่มีแต่ว่าเราก็จะแบบชอบฟังโปรเจกต์ใหม่ของพี่เขาอะไร
ตื่นเต้นไปกับแต่ละโปรเจกต์ของเขาว่าอันนี้น่าทำน่าดูเป็นคนดูคงอยากดูเนอะอะไร
มีแอบแยบไหมว่าแบบพี่อ๊อฟหนูอีกเรื่องก็ได้นะอะไรอย่างนี้
เอาไม่กล้าแต่ก็คิดในใจ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะพี่